สมาคมนักธุรกิจไทยในเมียนมา
และสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้ง
ได้จัดงานสัมมนาเมียนมาอินไซต์
ครั้งที่สองขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
เพื่อให้ความรู้และข้อมูลเชิงลึก
อย่างในแง่ของกฎหมายข้อควรระวัง
ตลอดจนข้อมูลพื้นฐานสำคัญอื่น
ให้นักธุรกิจไทยได้มองเห็นลู่ทางในการทำธุรกิจในเมียนมา
อย่างก้าวกระโดดครับ
สมาคมนักธุรกิจไทยในเมียนมาร์และสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้ง

ให้ผู้เข้าร่วมงานจากทุกภาคส่วน

ที่สนใจเข้าไปทำธุรกิจในเมียนมาร์

แนวทางในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากเมียนมาร์

ที่เข้าไปทำธุรกิจในเมียนมาร์
ให้นักลงทุนชาวไทยตลอดจนนักธุรกิจ
ดำเนินกิจการในเมียนมาร์อยู่แล้ว
สามารถนำความรู้และข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับ

กับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน
ทางรัฐบาลไทยให้ความสำคัญนะครับกับ พม่ามากเพราะเหตุว่า
เราเป็น คู่ค้าที่ใหญ่ นะฮะปีหนึ่งเนี่ยมูลค่าการค้าของทั้งสองประเทศก็ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญจะเรียกว่าเป็นความร่วมมือแบบประชารัฐในต่างประเทศก็เป็นเราถือว่าทางภาคเอกชนของเราในต่างประเทศ
เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทีมไทยแลนด์นะครับในการที่จะช่วย ขยายนะฮะความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับพม่าทั้งด้านการค้าการลงทุน
โดยในงานสัมมนาเมียนมาร์อินไซต์มีการให้ข้อมูลครอบคลุมในหลายมิติ แบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อ
เริ่มจากประเด็นการส่งเสริมการค้าและการลงทุนในเมียนมาร์
ซึ่งเป็นข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐของไทยและเมียนมาร์
อีกทั้งยังมีคำแนะนำจากบริษัทไทยยักษ์ใหญ่ที่เข้าไปลงทุนในเมียนมาร์จนประสบความสำเร็จ
บรรยายแบ่งปันประสบการณ์แนวทางในการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ร่วมงาน
ตัวแทนของสมาคมนักธุรกิจไทยในเมียนมาร์ก็ได้ร่วมแบ่งปันเคล็ดลับสำคัญ
ที่จะทำให้ธุรกิจไทยประสบความสำเร็จในเมียนมาร์
ตลอดจนการให้ความรู้ในประเด็นข้อกฎหมายสำคัญ ที่เพิ่งมีการปรับปรุงล่าสุดให้แก่นักธุรกิจไทย เพื่อเตรียมพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง
อีกทั้งยังมีการบรรยายในแง่ของโอกาสการเสริมสร้างธุรกิจไทยให้แข็งแกร่ง และการสนับสนุนนักธุรกิจไทยในเมียนมา
ประเทศที่มีตลาดการค้าขนาดใหญ่ และมีศักยภาพในการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน Preview.